เหมือนจะหวังให้รถชนคือเราเห็นบ่อยในต่างประเทศ

คือคนก็เข้าใจว่าเนี่ยคือเจตนาหวังจะเรียกทรัพย์ถูกไหม
บอกว่าฉันได้รับบาดเจ็บจ่ายมา
แต่รอบนี้มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นที่สระบุรีค่ะ
แต่ว่าคนที่เขาออกมาวิ่งให้รถชนคือเขาเมาหนักมาก
เขามาบอกตอนหลังนะยกมือไหว้ขอโทษเลย
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะกันโชคทรัพย

คลิปที่แชร์ไปในโลกโซเชียลช่วยลบให้ผมหน่อยเถอะ

ผู้ชายในวงกลมสีแดงนี่โอ้โห กระโดด ใส่ กระโปรงหน้ารถเออกระโดด ใส่เลย

แล้วเนี่ยสุดท้ายผู้ชายคนที่เขากระโดดมา
พุ่งเข้าใส่รถเขาก็กลิ้งตัวไปที่ฟุตป่าตรงทางเท้าอะค่ะ
ซึ่งเจ้าของรถคันที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ยนะเขาลงไปดูด้วยนะ
แต่เขาไม่ได้แจ้งความอะไรนะคะคือเขาบอกว่าเอาเอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ย
เตือนภัยเฉยให้คนใช้รถระมัดระวัง
บอกหน่อยละกันค่ะจุดตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่ถนนข้างโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ตำบลปากเพลียวที่อำเภอเมืองสระบุรี
เพิ่งเกิดช่วงค่ำเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง
เราก็ไปถามชาวบ้านแถวนั้นค่ะว่า
เราก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้ในวงกลมสีแดงเนี่ย
ตั้งวงกงเล่ากับเพื่อนประจำเลย

เขาจะวิ่งให้รถชนแบบนี้บ่อย

ไม่ใช่แค่มีรถคันที่ติดกล้องหน้ารถคันนี้คันเดียวนะ

ยังมีรถอีกคันหนึ่งด้วย

แต่ก็ไม่มีใครชนทั้งสองคันเลยนะ

ส่วนทางด้านผู้ชายที่วิ่งตัดหน้ารถพอ

ในโลกโซเชียลมีเดียคนแชร์กันเยอะเลย

บอกว่าผมไม่ได้มีเจตนาเลยนะที่จะวิ่งให้รถชน
แต่ว่าคืนนั้นผมเมามากจริงทะเลาะกับเมียด้วย

คนที่ขับรถคันที่ติดกล้องเนี่ยยังลงมาดู
แล้วก็มาหาว่าผมเนี่ยจะเรียกเงินใช่ไหม

ผมก็ปฏิเสธแล้วยกมือไหว้เจ้าของรถไปแล้ว
ตอนนี้อยากให้โลกโซเชียลทุกคนลบคลิปนี้ได้ไหม
แล้วบอกด้วยนะว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมจะแจ้งความเอาผิดทางกฎหมายต่อ

โอ้โหแต่พอคลิปในโลกโซเชียลอะ

จริงมันมันไม่หายไปหรอกนะคะ